อัปเดตข่าวในวงการบันเทิงลูกทุ่งกันบ้างนะคะ
แบ๊วสายแบ๊วคนนี้นะต้องมาอัปเดตกันหน่อยนานจะเจอเธอสักที
ก็ต้องถามหน่อยเรื่องความรักเอ่ยเรื่องผลงานเอ่ย

คำตอบของเธอก็คือนี่ทำเอาบันเทิงไทยรัฐตกออกตกใจ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยปลูกต้นรักกับหวานใจหนุ่มตีนอกวงการมาแปดปีแล้ว

รออะไรรอฝ่ายชายยกขันหมากมาสู่ขออย่างเดียว

ตอนนี้ยังไม่ได้แพลนอะไรเลยก็คือรอผู้ชายอย่างเดียวเลยค่ะ
เขาเคยเกิดมาแล้วแล้วเราก็แบบผัดไปผัดไป
เฮ้ยอีกสามปีเฮ้ยอีกสามปีอีกสามปีอะไร
ใช่เขาก็เลยไม่พูดแล้วเขาก็คงรอเราขออะไรอย่างนี้
แต่แต่ก็แพลนกับตัวเองว่าประมาณสามห้าปีอาจจะแบบเออมีลูกอะไรอย่างเงี้ย
ก็รอฝ่ายชายมาขอนี่แหละค่ะประกาศออกสื่ออย่างเป็นทางการกันไปเลยนะจ๊ะ

ใช่สวยมากคุณแต่ต้องบอกว่านี่อะไรรู้ไหมเขาเนี่ยเป็นเจดันด้วยนะตอนนี้คุณ
คือผ่านงานโอ้โหเป็นเจ๊ดันมา
เพราะว่าประกบกับหนุ่มหน้าใหม่หนุ่มอาร์มสุกวินในละครเรื่องกล่อมรัก
จะไปเล่นละครละครอย่างเดียวหรือเปล่า
แต่ว่าไม่ต้องอย่างที่บอกเพราะว่าซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดเพลงนี้เขาปล่อยออกมาแล้ว
การันตีเลยว่าเพลงนี้สนุกโดนใจแน่นอนจ้า

แซ่บมากตัวแม่นะคะใครที่เป็นแฟนเพลงของหลิวอาจารยานะ
ติดตามผลงานของเธอทั้งงานละครงานร้องเพลงโอ้ยความรักก็ดี